บริเวณสี่แยกไฟแดงเรื่องของสัญญาณไฟจราจร
ปกติทั่วไปไฟแดงคุณต้องรอ

อะให้ดูไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงตรงนี้นะครับ
คือถ้ามองเห็นเลยมันก็ปกติทั่วไป
รถเขาก็รอไฟเขียวถูกไหม
พอไฟเขียวรถเขาก็ออกมามอเตอร์ไซค์ออกมาแบบนี้
แล้วก็มีรถเก๋งขับขี่ออกมา
แล้วเจอกับ รถกระบะที่ฝ่าไฟแดง เฮ้ย

ก็เห็นอยู่ว่ารถอีกฝั่งนึงเขาก็ออกมาด้วย

คุณจะผ่าไปได้ยังไง มันชัดเจนอะ
ชนแบบนี้เข้าไปก็ทำให้คนอื่นเขาเสียหาย
แล้วรถตัวเองก็เสียหายด้วยนะครับ
คือพอชนกันแบบนี้แล้วโอเคล่ะ

ยังเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนักสาหัสนะครับ

เขาก็มาดูนะครับว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยเขาก็มาปกติ
แต่รถกระบะเจ้าปัญหาเนี่ยมันเป็นยังไง
คือเห็นแล้วเนี่ยลักษณะมันย้อนสอนมานะ
เพราะว่าไอ้เลนที่จะวิ่งตรงออกมา

แต่ไอ้เลนส์อีกฝั่งนึงมันไม่มีรถ
แสดงว่าเขาวิ่งย้อนสอนออกมา

ก็ตอนนี้ตอนที่เขาชนกันเนี่ยนะ

ว่าคนขับรถกระบะเขามีอาการแบบมึนเมาอะไรหรือเปล่า
เขาสรุปเหตุการณ์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ

เห็นกันเป็นประจำว่าไฟเขียวไฟแดงไฟเขียวเขาก็ออกปกติ
แต่ไฟแดงเนี่ยปัญหาคือชอบผ่าไฟแดง